และตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับผม

เราจะพาคุณผู้ชมไปกินตามรอยร้านดังเด็ดโดน

อาหารไทยหอมบรรเจิดอร่อยแท้

เจ้าแซคพาคุณผู้ชมมาทานอาหารกันไม่ใกล้

เพราะคือย่านท่านาจังหวัดนครปฐมนั่นเอง

และมีร้านอาหารอร่อยซ่อนอยู่มากมาย

ไปดูกันครับว่าวันนี้ร้านดังเด็ดโดน
ที่เราคัดมาจะชวนน้ำลายไหลแค่ไหน

พบกันอีกแล้วนะครับทุกวันเสาร์นะครับ

กับรายการกินล้างบางนะครับผม
และข้างหลังของผมนะครับคือแม่น้ำท่าจีนนะครับผม
และตอนนี้ผมอยู่ที่ท่านาจังหวัดนครปฐมครับผม

ไปกินร้านอาหารที่ดังเด็ดแล้วก็โดน
แล้วก็ต้องมีคำขวัญของจังหวัดนครปฐมครับ
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามครับ
และได้ยินข่าวมาว่านะครับผมแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
สาวสวยแล้วก็ทั้งงามเหมือนคำขวัญของจังหวัดนครปฐมเลยครับ

เสียงคุ้นๆว่ะ เสียงน่ารักมาก
คุณใช่แบบผู้หญิงที่ผมตามหาหรือเปล่า
ตามหาผู้หญิงแบบไหนล่ะคะ?

เอ้า พี่เก่งเอ้าไหนบอกว่าแขกรับเชิญจะเป็นสาวๆสวยๆไง
ผู้หญิงสวยขาวหุ่นเพียวเนี่ย
เดี๋ยวพอถ่ายรายการจบอะพี่พาไปเจอ

และนี่คือแขกรับเชิญที่จะมากินล้างบางกับเราในวันนี้ครับ

เตรียมตัวมายังไงที่จะมากินล้างบางในวันนี้ครับ

ใช่เพื่อว่าให้ร่างกายมันพร้อมจะรับอาหารดีเข้าไป

ที่เราดูรายการไปมันโม้หรือเปล่า ไม่โม้วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่กิน
หารแบบพิสดารเดี๋ยวลากไก่ไปกินในน้ำดีกว่า เฮ้ยพี่ไม่ใช่ปลาสวาย

เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบ้อง
ร้านดังในย่านท่านาวันนี้เป็นร้านอาหารไทยที่โดนใจสายถ่ายรูปและสายกิน
ที่กำลังหาอาหารอร่อยอร่อยแน่นอนเพราะร้านบ้านนัชชาไม่เพียงแต่มีการตกแต่ง
ไตล์ทันสมัยหน้าถ่ายรูปเช็คอินแล้ว
ด้านอาหารทางร้านก็ได้รับรางวัล
ไทยซีเล็คอีกด้วยครับ
โอ้ โห

ติดกับแม่น้ำท่าจีนครับผม

ประวัติความเป็นมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
มียายพายเรือข้ามฝาก
จะข้ามฝั่งมากินครัวบ้านนาชาเนี่ย

เป็นเครื่องแกงสูตรของทางร้าน

พริกแห้งพริกขี้หนูสวน
ก็เป็นเทคนิคการทอดเฉพาะตัวในการใช้ไฟ

ป้าดคนขอนแก่น คนทุกที่ อันนี้คนใสเนี่ย อ่า อีสานมันบ่บางครั้งมันบ่มีหยอดผักเผาเนาะ เออ
มันก็ใส่หน่อไม้แทน เออบางครั้งนะครับอีสานก็ไม่มียอดมะพร้าวก็เลยต้องใส่หน่อไม้แทนนะครับ
ไปเลยพี่แปลได้หมด และที่สำคัญนะครับผมจะเป็นน้ำใส และที่สำคัญนะครับ
อันนี้ ของผม จะเป็นน้ำใสๆ แล้วเขาบอกว่าปลาช่อนเขาเอาไปทอดให้กรอบก่อน อ่า
ด้วยสูตรพิเศษของทางร้าน และที่สำคัญเหนือกว่าที่สำคัญ
เครื่องแกงเขาทำเองเขาโขลกเองกับมือเอาชิมกันเลยดีกว่า
ยอดมะพร้าวคือกรุบกรอบมากแล้วอ่อนอะมีความหวานด้วยนะยอดมะพร้าว
ขออนุญาตชิมน้ำแกงอ่าที่เขาบอกว่าใส่สารพัดพริกเข้าไป
แต่มันไม่เผ็ดโดดนะมันเผ็ดแบบกลมกล่อมอะ
ไม่เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไป มันกลมกล่อมจริงๆ อ่าอ่า ใช่ครับผม
เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับกับปลาหมึกผัดไข่เค็มครับผม
หมึกผัดไข่เค็มนะครับเป็นเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่งกับเมนูนี้ครับ
ใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้ ครับ
อะไรพี่ โต๊ะนี้ไม่เห็นสั่งเลยอะ อ๋อเออเขายังสั่งไม่หมดไง
ก็สั่งห่อกลับบ้าน รีบไปเอาก็รีบไปเอานะ เออ อืม
แล้วเขาบอกว่าไข่เค็มที่นี่ทำเองด้วยใช่ป่ะ อืม ครับผม
ที่นี่ทำไข่เค็มเอง ดูปลาหมึกเขาครับ ชิ้นโตมาก
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ครับผม
มันอร่อยอะ อืม คือน้ำผัดไข่เค็มแบบมีความแบบเข้มข้นมากอะ
แล้วไข่เค็มของเขาก็ไม่ ไม่ได้เค็มมากจนเกินไปนะ
ผมบอกเลยว่าใครมาก็ต้องสั่งนะครับกับเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ
เมื่อกี้ว่าไงนะใครมาก็ต้องสั่ง ครับ
เขาเก็บไปแล้ว อืม เราไม่ต้องชะเง้อดูก็ได้อืม
เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับพี่ปลากระพงบ้านนัชชาครับ
ปลากระพงบ้านนัชชาอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่เอาชื่อร้านมาตั้ง
เนื้อปลากระพงแร่ทอดเป็นชิ้นนำมาผัดกับพริกไทยดำ
และส่วนผสมลับที่ทำให้ซอสพริกไทยดำทวีความเผ็ดร้อนติดปลายลิ้น
แซ่บอร่อยถึงสวง
ปลากระพงบ้านนัชชามันพิเศษกว่าตรงอื่นยังไงอะ ใช่ พิเศษคือ
พริกไทยของเขาครับเขาจะแร่เนื้อปลา หั่นเป็นชิ้น สวยอ่า ในพริกไทย
พริกไทยไปไหน อ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวพริกไทยกำลังมากำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว
ปลาเป็นชิ้นแบบบางเผ็ดพอดีพอดีแล้วก็ไปผัดกับพริกไทย
พริกไทยมาตอนนี้นี่เอง ใช่แต่ไม่ใช่พริกไทยธรรมดาทั่วไป
ครับผมอ่าพริกไทยเขาจะมีส่วนผสมพิเศษของทางร้าน
ซึ่งเราก็บอกไม่ได้ อืม ผมบอกเลยว่า โอ้ยมีผักใบเขียวด้วย
นี่เลย ชอบเลยตัวเนี้ย นี่
กินไปแล้ว อ่า พริกไทยมันขึ้นไปเลยอะ อ่าอย่างแรกเลยที่เรา
รับรสเข้าไปในปากแล้วเราจะได้แบบสัมผัสที่เนื้อปลากรอบ
เนื้อปลานุ่มๆสิ่งที่ตามมาก็คือกลิ่นพริกไทยนั่นเองครับผม
แล้วเคยมีแบบว่าตายายสองคนเข้ามานั่งกิน เนี่ยสั่ง เอ้ามีอีกแล้ว
เดี๋ยววางไว้ก่อน สั่งสั่งปลากระพงสั่งปลากระพงบ้านนาชามานี่แหละ
ตาก็นั่งอยู่ฝั่งนี้ยายก็นั่งอยู่ฝั่งโน้นเอ่อ
ยายก็กินกินกิน ตาก็ไม่กินตาก็นั่งมองยายแล้วก็ยิ้มดีนั่นแหละ
ทำไมพี่ เออพี่ก็เลยไปถามตา ทำไมไม่กินล่ะครับ
ปล่อยให้คุณยายกินอยู่คนเดียวตาบอกว่าตายังกินไม่ได้หรอก
ตาต้องรอฟันปลอมจากยาย
ไปเมนูต่อไป มาที่เมนูต่อมากันเลยดีกว่าครับ
ต่อไปครับ เออไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่อ่าเดี๋ยวเริ่มที่พี่คิงก่อนเลยดีกว่า
นี่ครับเต็มไหมล่ะคำใหญ่คำโต โอ้โหโหฬาร อืม โอ้มาโหฬาร ถูกอกถูกใจหรือเปล่า คือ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
โอ้โหนี่คือเนื้อกุ้งละเอียดมากครับท่านผู้ชม

มันกุ้ง มันกุ้งเยอะมาก

มันจะได้อัตรรสของความหอมไงพี่

ร้อนแรงมากเพราะว่าพวกพริกกระเทียมที่เขาคั่วมาเนี่ย

คือมันร้อนแรงแล้วก็มีความหอมของต้นหอม
และตอนนี้นะครับพวกผมสองคนก็ชิมมาทุกเมนูแล้วนะครับ

แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ

จะเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันครับ
ภารกิจในวันนี้มีชื่อว่า

จะต้องช่วยกันทำเมนูปริศนาหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้าน
โดยเราจะมีคำใบ้ให้นั่นก็คือบัตรกรอนจำนวนห้าบท
ทั้งสองคนจะต้องช่วยกันถอดความหมายของกรอน
ตีความว่าเมนูนี้คืออะไรและปรุงเมนูนี้ออกมาให้ถูกต้อง
และหากรสชาติอาหารถูกใจ
คุณนุษย์เจ้าของร้านจะมอบสิทธิพิเศษให้กับแฟนรายการไปเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับจากโจทย์ที่ยาก
เราจะเห็นว่าวัตถุดิบมีวางมากมายเอ๊ะมันจะเป็นเมนูอะไร
นั่นสิถ้าใครไม่เคยเข้าครัวเนี่ยคงคิดไม่ออกแน่เลยว่าจะเป็นอะไร
เออ เพราะฉะนั้นดูซิว่าจะมีอะไรมาใบ้เราหรือเปล่า
ต้องมีพี่ เป็นบทกลอนขอบัตรกลอนบทที่หนึ่งกันเลยดีกว่า มีเหรอ ครับ
ขอบัตรก่อนครับผมนี่เลย อาหารไทยกลิ่นรสเลิศ
หอมบันเจิดอร่อยแท้
ไทยเท่ชอบนักแลของคู่แท้ทุกครัวเรือน
กินรสเลิศกินรสเลิศก็ต้องเป็นกะปิ
ไม่มี มีอีกสักกรอนไหม

กลิ่นหอมจากเครื่องแกงขอแจกแจงส่วนผสม
เริ่มจากโขลกเครื่องแกงใส่พริกบดหอมกระเทียม

เติมด้วยข่ากระชายสับละเอียดใส่รวมกัน
พอได้เครื่องแกงนั้นปรุงเผ็ดเค็มและหวานตาม
พริกแกงเนี่ยมันใส่ข่ากระชายหมดอยู่แล้ว

ต่อด้วยชะอมไข่ทอดให้กรอบเทลงหม้อ
อย่าช้า มัวรีรอ แกะกุ้งใส่ ต้มจนสุก

ก็ต้องรอถึงกรอนบทที่สี่

จะใช่แกงส้มชะอมกุ้งหรือเปล่านะฮะ
เข้าเขาเหมือนกันนะครับเนี่ย แกงส้มชะอมกุ้งฝีมือทั้งคู่จะเป็นอย่างไรไปดูกัน
เอาเทเลยนะ อย่าพึ่งอันนั้นมันไม่ทอด อะเดี๋ยวเริ่มเดือดแล้วก็ ต้องลองชิม ลองชิม ต้มไว้ทอด นี่ไง เป็นเป็นไงรสชาติขาดอะไรบอกมาเดี๋ยวพี่จะปรุง
มันจืดพี่ งั้นเติมเค็มหน่อยเป็นไงเค็มยัง
จืด มันก็จืดดิยังไม่ได้ตักในหม้อ

ต่อไปเราจะมาทอดไข่ชะอม ใช่ครับ
แบบว่ารอให้มันร้อนไปพร้อมๆกับไข่ไข่ก็ฟูเหมือนกัน

คุณผู้ชมที่ดูอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่ตอนน้ำมันร้อน
เดี๋ยวคุณดูตอนปลายทางของมัน ครับ อ่าพี่คิงครับ
ปกติแล้วทำกับข้าวกินบ่อยไหมพี่หรือว่าเมียทำให้

การจะทอดไข่ให้ชะอมสุกไม่ยาก

ทอดให้พ้นพฤหัสไปก็สุกแล้ว

สวยหรูครับ

กับแกงส้มชะอมกุ้ง
ฝีมือของเชฟคิงแล้วก็ผู้ช่วยแซคครับผม

และตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่นุษย์นะครับ

โอ้ แหม

และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ
แกงส้มชะอมกุ้งของบ้านนัชชานะครับ

ชิมแกงส้มชะอมกุ้งของเราว่า
ภารกิจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ

อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อยครับ

อร่อยค่ะ

และแน่นอนครับผมภารกิจของพวกเราสำเร็จครับ
ต้องมีโปรโมชั่นดีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
พี่นุษย์ครับโปรโมชั่นดีของทางร้าน เป็นยังไงครับ
สำหรับรายการกินล้างบางนะคะ
ผม โปรโมชั่นนะคะ ทานครบ หนึ่งพัน บาทนะคะ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ว้าว
โอ้โห สุดยอดมากๆครับยัง
วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ต้อง
ขอขอบคุณพี่นุชครับเลยนะครับที่ขอบคุณมากค่ะ
ให้พวกเรานะครับมาชิมอาหารอร่อยบรรยากาศดีแบบนี้
แต่ความสนุกความอร่อยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับผม

ห้ามพลาดครับพี่น้องครับช่วงหน้าครับ

ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นุชนะคะ เจ้าของร้านอาหารบ้านนัชชาค่ะ
ร้านนี้เราเปิดมาได้สี่ปีแล้วค่ะ
อาหารของเราจะเป็นอาหารหลากหลายเนาะ
แต่ที่เราเน้นก็จะเป็นแบบพวกผัดผงกะหรี่
อาจจะเป็นแบบเป็นกุ้งเป็นปูเป็นปลาหมึกแล้วก็เป็นอาหารรสจัด
ลับความอร่อยของบ้านนัชชานะคะคือเราปรุงจากใจ

ใส่ใจทุกเมนูค่ะที่เราปรุงออกมานั่นคือเคล็ดลับของบ้านนัชชา
ใครที่ผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็ร้านอาหารอยู่ที่พุทธมณฑลสายเจ็ดไม่ไกลจากกรุงเทพ
บ้านนัชชา บรรยากาศดี อาหารอร่อยเฉียบ
อาหารอร่อยบรรยากาศดีแถมมีโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้
รีบมาล้างบางกันเลยครับร้านอาหารบ้านนัชชา
อยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีนบนเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสาม
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ช่วงหน้าสองพี่น้องแซคคิงจะไปล้างบางที่ไหนต่อ
รอชมสักครู่ครับ
กินล้างบาง
เอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ร้านเด็ดประจำวันนี้ครับผม

ร้านเด็ดหรือพาพี่มาหลงป่า
ซ้ายก็ปลาขวาก็ปลาตรงข้ามไปได้ก็ปลา
นี่แหละครับถ้าไม่เด็ดจริงอะไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกครับผม
พี่มากินอาหารนะครับไม่ได้มาเดินทางไกล
ของอร่อยมันต้องอยู่แบบซิกแซคนิดนึงอยู่ในป่านิดนึงมันต้องแสวงหานิดนึงพี่

และตอนนี้เราอยู่ที่ครัวเจ๊ซิมครับผม
ร้านเด็ดวันนี้คือร้านครัวเจซิม
ร้านอาหารไทยที่รสชาติเด็ดขนาดที่ว่าย้ายร้านมาห้าที่
ก็ยังมีลูกค้าติดใจตามไปอุดหนุนทุกที่ไม่ขาดสายโอ้โห
ก็ด้วยฝีมือการทำอาหารมากว่าสิบปีของเจซิมที่อยากท้าให้คุณผู้ชมได้มาลองชิม
บอกเลยว่าใครต่อใครก็ต้องยกนิ้วให้ว่าร้านนี้เด็ดจริง
แม่น้ำลายไหลเข้าไปชิมกันเลยครับ

ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ในตำนานนี่แค่เปิดมานานเฉย
อ๋อเปิดมานานเพราะว่าถ้าตำนานแล้วลูกค้ารอไม่ไหว

ไม่ใช่
เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดมากๆเลยนะ อาหารทุกจานเนี่ยเด็ดจนถึงขนาดเชฟดังๆเนี่ยต้องตามมากินนะใช่ไหม อ่า
ก็ส่วนหนึ่งเนอะพี่ตั้งใจทุกจาน กับข้าวนี่ไม่ได้ใส่จานอย่างเดียวนะใส่ใจด้วย ไม่แน่โอ้ อ่า และส่วนมากที่ร้านนะครับเป็นอาหารแนวไหนครับ ที่ร้านเรา
ทำเองคิดเองปรุงเองแต่ว่าเรายืนบนพื้นฐานของอาหารไทยไทยเป็นหลัก
อาจจะมีการประยุกต์บ้างจากน้ำเปลี่ยนเป็นแห้งแต่ว่ารสชาติก็จะจัดจ้าน
รสชาติจัดจ้านอร่อยเฉียบ
เฮ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับผมของก็น่ากินบรรยากาศก็ดีดีนะครับ
เจซิมก็ใจดีดีแถมลูกสาวก็หน้าตาสวยสวย

เป็นชามที่ใครก็ต้องสั่ง

เดี๋ยวตักให้อะปลาทูตัวมันใหญ่มากอะ
โอ้โห
น้ำต้มยำเนี่ยมันแบบว่า มันออกเปรี้ยวหวานอะ น้ำซุป

มันไม่ใช่หวานโดดแบบมะนาวไง
ถ้าเป็นมะนาวเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวแบบขมนิด
และที่สำคัญปลาทูคือใหญ่มาก
แล้วในน้ำซุปแบบมีได้กลิ่นของลูกมะดัน

รู้ไหมทำไมเขาถึงเอาปลาทูสดมาทำ?

นี่แล้วแล้วเจ๊ซิมเขาบอกมาว่า ครับ

มันอร่อยอ่ะอ่าน้ำแกงมันเจ้มจ้นเข้มข้นมันเข้มข้น
ที่เราเคยกินแบบหม้อใหญ่มันจะเน้นน้ำแกง
พวกนั้นเขาจะไว้ตามงานบวชลองกินลองกินดู ลองชิมดู

คือแบบเครื่องแกงถึงอะ อืมเครื่องเทศของเขาทำดีมาก
มีอาสนะมีขันน้ำมนต์ ไม่ใช่เครื่องเทศแบบนั้น
เนื้อพริกไทยดำแบบ hardcore
จานเด็ดของทางร้านนั่นก็คือเมนู
เนื้อพริกไทยดำแบบฮาร์ดคอร์
เนื้อสันชุ่มฉ่ำมีมันแทรก
บวกกับรสชาติเผ็ดร้อนของพริกไทยดำ
และเพิ่มความเผ็ดแบบฮาร์ดคอร์

โอ้โหเมนูนี้รับรองว่า
ถึงใจสำหรับคนใจถึง
โอ้โห ดู มันต้องมีแบบติดมันแบบเนี้ย อืม
อันนี้คือเนื้อสันนอก ครับผม คัดพิเศษเป็นอย่างดีครับผม เนื้อ สันนอก
เออเลือกเฉพาะแบบไอ้ที่ติดมันอะนี่ครับ
และที่สำคัญนะเขาจะนำเนื้อสันนอกไปหมักครับผม
นุ่มจริงแล้วก็หอมพริกไทยดำสิ่งที่เราเห็นอะ
อันเผ็ดๆเนี่ย เนี่ยมีพริกนะเขาเรียกว่ามีพริกขั่วอยู่ด้วย อือฮึ
อืมมันจะเพิ่มความเผ็ดแล้วพริกคั่วเนี่ย
ไปเข้ากับพริกไทยดำเนี่ย มันคือค่อยๆเผ็ดไง อ่า อืม
ค่อยเผ็ดแล้วมันจะร้อนเผาแล้วเลือดสูบฉีด
ก็เลยเป็นที่มาของ hardcore ใช่ แล้วข้าวผัดแบบว่าไม่ได้แห้งมากนะ
ฉ่ำนุ่มๆนะคือรสชาติดีมากไปที่เมนูต่อมาดีกว่าครับผม
กับ เดี๋ยวนะพี่เคยได้ยินแต่ว่า มากันที่เมนูต่อไป ครับผม
มากันที่เมนูต่อมาดิ มากันที่เมนูต่อไป เออนี่
เมนูถัดไป เมนูต่อ ไป อะ ขออีก ครั้งหนึ่งก็ได้ครับมากันที่เมนูต่อไป
ครับผมกับเขียวหวานหมูแห้ง นี่ อันเนี้ยมันจะคล้าย
คล้ายๆกับ ใช่ คล้ายๆกับแกงเทโพแห้งนะ
เคยกินแกงเขียวหวานไก่ไหมตามงานบวชงานแต่งเคยครับ
มะเขือไล่ไก่ตัวน้ำเยอะๆมะเขือลอย เออลอยๆท่วมๆอะ
แต่อันนี้เรียกว่าทำแบบน้ำแห้งแล้วเครื่องเทศเขาเยอะมากอะนะ
เจอเครื่องเทศแล้วยกมือไหว้ เอ้า สาธุขนาดพระเทศยังไหว้
จะบ้าบอคอแตก เอาชิมพี่
เมนูนี้บอกได้เลยว่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นคู่รัก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันต้องเป็นแบบนี้เนี่ย
เอาจริงดอกแคร์ผัดกะปิ อ่าอ่าดอกแคร์มาแล้ว
นี่นี่อันนี้พอเอามาวางปุ๊บก็ถามเลย
ที่รักแคร์ไหม สักสิ แคร์ค่ะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเขาแคร์ตัวเองนะครับ

นะครับครับครับครับ ครับครับครับครับครับครับ เดี๋ยวผมขอสอบถามนิดนึงนะครับคือเรา
จะต้องแบบแก้ไขปัญหายังไงถ้ามันไม่อร่อยครับ ตับตับตับตับมันไม่อร่อยก็ต้องสั่งจนกว่าจะอร่อย
ความเค็มนิดนึง ซึ่งมันลงตัวมาก กะปิมันไม่เหม็นนะ
คือไปบางที่ที่แบบว่าถ้ากะปิไม่ได้ถูกคัดสรรอย่างดีนะมันจะมีกลิ่น
แต่สำหรับใครที่มาครัวเจ๊ซิมนะผมบอกเลยว่าทุกเมนูอร่อย
แล้วช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะสำหรับครัวเจ๊ซิม ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมมาทานที่ครัวเจ๊ซิมนะครับทานตั้งแต่ สามหมื่น บาทเป็นต้นไปนะครับ
อ่ารับไปเลยครับพัดลมหนึ่งตัว ถ้า ทานครบสองแสนบาท โอ้โหโคตรคุ้มเลย ว่ะ
ไปเลยตู้เย็นหนึ่งตู้ว้าวถ้าทานครบสามล้านบาท
เอากิจการของร้านเจ๊ซิมไปเลยครับ และร้านเด็ดของเราในวันนี้นะครับ
ร้านครัวเจ๊ซิมนะครับบอกได้เลยว่า อร่อยเฉีย บไป อร่อยเชียบ
เอาเช้าแล้วกลับบ้านกันดีกว่าไหม ครัวเจ๊ซิมร้านอาหารไทยที่มีจุดเริ่มต้นจากร้านข้าวราดแกง
เสิร์ฟเมนูง่ายที่ทุกคนคุ้นลิ้นแต่รสชาติเป็นเอกลักษณ์
จนทำให้มีลูกค้าติดอกติดใจในรสมืออย่างล้นหลามรวมถึงพิธีกรและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยแม่
อร่อยจนกินกันเกลี้ยงจานเลย หากอยากมาตามรอยความอร่อยขอเชิญมาตามแผนที่นี้เลยครับ
และแน่นอนกินล้างบางยังมีเมนูอร่อยอีกเพียบช่วงหน้ากลับมาอร่อยกันต่อครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่คิงครับอิ่มจุกหรือยังครับ แซค ครับ แซคดูหุ่นพี่ดิ
อร่อยมากอร่อยจนหยุดไม่ได้อะ อ่า อ่าฮะ ร้านดังเข้ามาแล้ว ร้านเด็ด
ก็จบไปแล้ว และในช่วงหน้านะครับผมโหยรับรองว่าโดนแน่ๆ จบแล้ว ฮะ
เราจะโดนอะไรพี่ยังไม่ได้พูดพาดพิงถึงใครเลย พี่ยังไม่ได้วิจารณ์ใครเลย เปล่า
เราจะไปกินอาหารที่ร้านโดรน อ๋อร้านที่ว่ามีเครื่องบินโดรนแล้วเราไปกินกลางอากาศ
ใช่จะไปกินถุงกินไม่ใช่โธ่ ร้านโดนหมายถึงแบบโดนอกโดนใจ อ๋อ
ใช่ครับผมและท่านผู้ชมห้ามพลาดนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปร้านโดนกันครับผม
กินล้างบาง พี่คิงครับ บอกได้เลยว่าร้านที่เราจะไปในร้านโดนเนี่ย ครับ
โดนอกโดนใจผมมากๆเพราะว่า ร่างกายผม ต้องการ ปลาร้า ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแซก
จริงๆร้านโดนเนี่ยมันต้องให้โดนแขกรับเชิญไม่ใช่เหรอ ครับ
อ่า อันนี้ขอตามใจพิธีกรสักเทปหนึ่งอ๋อขอสักครั้ง ครับผมได้ครับขอสักครั้งนะครับ เออขอสักครั้งนัวๆครับผม
แล้วเมื่อไหร่จะได้กินนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตำ
ไปเจ๊อ๋อยตำเร็วได้ไหม ได้นะโอเคลองไปบอกเขา ตำเร็วได้ เข้าไปเลยดีกว่าไป
เจ๊ออย เจ๊ออย
ร้านโดนของเราในวันนี้คือร้านเจ๊อ๋อยส้มตำยำปู
ร้านอาหารสไตล์อีสานที่รสชาติแซ่บถึงเครื่องเหมือนอยู่บ้านเกิด
แต่ร้านเปิดอยู่ใกล้ใกล้เพียงท่านาจังหวัดนครปฐมนี่เองครับโอ้โห
แถมยังมีเมนูเยอะมากจนเลือกกันไม่หวาดไม่ไหว
แต่ก็ไม่ขนาปากของพิธีกรและแขกรับเชิญของเราหรอกครับ
บอกเลยว่ากินล้างบางสมชื่อรายการแน่นอน
ปูนะคะเจ้าของร้านเจ๊อ๋อยส้มตำยำปูนครชัยศรีค่ะ
ร้านเจ๊อ๋อยนี่เปิดมาเก้าปีแล้วค่ะร้านอาหารของเราเป็นร้านอาหารอีสาน
รสชาติแซ่บจัดจ้านจุดเด่นของร้านเราคือเราเลือกวัตถุดิบที่สดวันต่อวัน
เราจะใช้มะนาวสดทุกวันไม่ว่าจะเป็นฤดูที่แพงหรือไง
เราก็จะใช้มะนาวสดตลอดแล้วก็น้ำยำจะเป็นน้ำยำที่จัดจ้านนะคะ
สแซ่บเวอร์เลยค่ะใครที่ชอบทานอาหารอีสานรสแซ่บจัดจ้าน
ผ่านมาแถวท่านานนครชัยศรีเชิญแวะที่ร้านได้เลยค่ะ
เจ๊อ๋อยส้มตำยำปูแซ่บอร่อยเชียบ
ว้าวโอ้โหบอกได้เลยว่าคิดฮอดบ้านเลยครับผม
แต่ละเมนูเนี่ย โอ้ยอยู่ใส่คนใส่เนี่ยเนี่ยครับ อีสานบ้านเฮานะครับ โอ้ย
บ่ได้กลับมาเมินแล้ว โดนแล้ว บ่ได้กลับโดนแล้วบ่
เป็นคนไสเนี่ยครับ เป็นคนกทมครับ
เอากทมคือบอกอีสานเนี่ยครับ กลางทุ่งมหาสารคาม

แต่ว่าพอเห็นอาหารแบบนี้ก็จริงๆแล้วอย่างที่แซคบอกแหละแซคคิดถึงบ้าน

เดี๋ยวมา เริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอ อนุญาตถอดแมสดีกว่า เออ นะครับ อาหารน่ากินมากที่นี่ เดี๋ยว อือฮึเมนูอ่าใช่ ใช่ ใช่ อืม
มาเริ่มกับที่ตำกะปิ กุ้งสดครับผม ตำกะปิกุ้งสดเฮ้ยถ้า

ยกินต้องเคยละต้องเคยวันนี้ต้องเคย ยั่วยั่วกับเมนูแรกที่พี่คิงออก

ไม่เคยกินตำกะปิกุ้งสดเมนูแนะนำประจำร้าน
ที่ตำด้วยกะปิหอมจากทางใต้เผ็ดนัวด้วยพริกและเครื่องตำ
พร้อมเส้นมะละกอกรุบกรอบจานแรกแซ่บถึงพริกถึงขิง
นี่ตัวกุ้ง ครับผมลองชิมดู ครับผม ลองซิมลองซิม
ครับอยู่อ่าอยู่ที่ใต้มีไหมครับผม โอ้ยต่างใต้ก็มี
คนไหนๆอะ อ่าขอนแก่นอะ คนค้อน
ผมกับคนตายนะ ตายทุนทุนทุนเหมือนกัน เอ้ยคนตายคนตายที่ไหน
เป็นไงครับทีมเราเป็นไงบ้างพี่เบา ได้แรงอก ได้แรงอก
แรงใจอะแต่ อร่อยมาก เออ ได้แรงอกนี่คือแบบว่า อร่อย
สุดอะ แซ่บอะภาษาอีสานก็แซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บนัว
ภาษาเหนือก็ ล่ำขนาด อืมบอกเลยว่ากุ้งสดดีมาก ครับ
ครับผมน้ำปลาร้าก็นัว แล้วปลาร้าเนี่ยที่นี่ไม่ธรรมดานะ
มีความหอมของ ปลาร้าแล้วก็มีความหวานของกะปิ เอาเอา
เข้ามาตรงนี้ก่อนที่ เนี่ยปลาร้าที่เนี่ย พิเศษมากเขาคัดพิเศษเลย พิเศษยังไงครับพี่
ก็คือต้องให้ปลาเนี่ยไหว้ในแม่น้ำท่าจีนเนี่ยนะ

ยำปูจืดครับผม
บอกได้เลยว่าเป็นเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่ง

นี่

อืม

ข้อหมูทอดน้ำปลาครับพี่น้อง

อันนี้คือหมูหมักนะครับผม

ทำยังไงให้แบบหมักแล้วมันเข้าเนื้อเลย

เฮ้ยอร่อยอยู่นะ

น้ำหมักมันมันไม่ได้เค็มไม่ได้อะไรเกินไปเลยอะ

จริงนะหมูมีรสชาติดีมีความนุ่ม
มีความหวานเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้ว
แล้วเนื้อหมูอะเนื้อเยอะมากอะ

มีความเปรี้ยวของมะขามเปียก
มีความเผ็ดเล็กน้อยแล้วก็มีความหอมของข้าวคั่ว

จะสาบ จะสาบ กลิ่นจะไม่หอมแบบนี้ ใช่

ลาบถาดอีกหนึ่งเมนูแนะนำ
จากลาบธรรมดาที่ร้านส้มตำที่ไหนก็ต้องมี
แต่ที่นี่จัดหนักจัดเต็ม
ในเรื่องเครื่องทั้งหมูหมึกกุ้ง
จ้านโอ้โหเสิร์ฟบน

ก็แน่นไม่แพ้กันโอ้โห
เนื้อเร็ว ต้องชิมน้ำก่อน อ่า
โอ้
นัวปลาร้าอีครับผม เนื้อปลาดุกนี่แน่นมากเลยนะ เออ
แบบหอมโชยเข้าจมูกครับหินหิน
เนื้อมันแน่นสดๆแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมไม่คาว อืม
เขาต้มดีมาก ปลาดุกสดเอามาต้มแบบเนี้ย
ถ้าคนต้มไม่เป็นหรือล้างไม่ดีเนี่ย
มันจะมีกลิ่นคาวกลิ่นโคน กับข้าวที่เราทานมานะ
บอกเลยจัดจ้านทุกอย่างแซ่บทุกอย่างนัวทุกอย่าง
มาที่นี่ไม่ผิดหวังอะ ใช่ครับผมถ้าใครแบบชอบอาหารแบบตำตำ
อืม ครับ ครับผม ยำยำนะ ต้องมาที่นี่นะครับ
และร้านโดนในวันนี้นะครับร้านเจ๊อ๋อยส้มตำยำโปโลโลโล
บอกได้เลยว่าอร่อยเชียบ ร้านโดนในวันนี้ต้องบอกว่าแซ่บ
โดนใจเจ้าแซคของเรามากมากเลยครับแอบได้ยินมาว่ากินแล้วน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่าเพราะคิดถึงบ้านหรือเผ็ดกันแน่ แต่กล้าการันตีว่าร้าน
ที่พามาในวันนี้อร่อยเฉียบแน่นอนครับคุณผู้ชม
เฮ้ยไก่จะคลอดแล้วไก่จะคลอดแล้ว น่าจะได้ลูกแฝด
มีเมนูไหนที่โดนอกโดนใจพี่คิงไหมครับ
ที่พี่ชอบเลยนะ ยำปูจืดนี่พี่ชอบเลยเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกินปูอยู่แล้ว เออของจริง ครับ อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคอหมูอะ
เพราะว่าเป็นอาหารที่พี่แบบว่าทานบ่อยอะไรอย่างนี้
พอมาเจอร้านนี้แล้วแบบโอ้โหประทับใจเลยใช่
เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบอยู่ในย่านท่านานะ
ครับผมครับอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แวะมาได้ครับ

แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่คิงมากเลย
ครับผมที่มาเป็นแขกรับเชิญมาร่วมกินล้างบางในวันนี้
พี่ก็ต้องขอบคุณแซคมากเลยที่ให้พี่แบบว่าอิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหาร
ทั้งมุกจุกทั้งอาหารจริงครับวันนี้ครับหัวเราะทั้งวันเลยครับท่านผู้ชมครับผม
และในครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมครับเราจะไปกินล้างบางในย่านไหนนะครับ
แขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับผมรับรองว่าความสนุกมีแน่นอน

วางใสร้านใสที่ว่าเด็ด
เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่

กินล้างบาง

หากใครอยากมาลองชิมความแซ่บถึงใจแบบนี้
สามารถเดินทางมาที่ร้านได้ง่าย
เพราะร้านอยู่ติดริมถนนหาง่ายมากเลยครับ
และในวันนี้ทั้งสองหนุ่มแซคและคิง
ก็ได้กินล้างบางสามร้านเด็ดดังโดนทั้งสิ้นจำนวนสิบหกเมนู

ครั้งหน้าเรามาดูกันว่าแซคจะไปล้างบางที่ไหนกับใคร
แล้วพบกันครับ

ไม่ค่อยถูกกับลูกกับสุธิราชสุธิราช
ลิเกในไทยต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น

ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านนวลจันทร์ครับพ่อครับ

เจอคู่แข่งพ่อเลยกุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง
บ้าง